คุณผู้ชมฮาการหาหลักฐานเพิ่มเติมในการคลี่คลายคดีของคุณแตงโม

และการเรียกสอบปากคำพยานต่างตำรวจก็ทำต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตำรวจบอกว่าสอบปากคำพยานไปมากกว่าสิบสามปากแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะว่าหนึ่งในนั้นที่วันนี้ตำรวจเรียกมาก็คือคุณบอล
ใช่ครับ คุณบอลคือใครคุณบอลเนี่ยเป็นเจ้าของอู่จอดเรือ
คือคุณบอลให้สัมภาษณ์นักข่าวทุกประเด็นจริง
ต้องยอมรับเลยว่าผู้ชายคนนี้คือไม่ปิดบังข้อมูลอะไรเลย
คุณจำได้ไหมว่าหลังจากเกิดเหตุคุณบอลเป็นคนแรกเลยนะ
พูดประเด็นเรื่องคุณโมไปฉี่ท้ายเรือ
เพราะว่าคุณบอลได้ข้อมูลนี้มาจากคุณปอ

ใช่ค่ะคือนักข่าวสำนักไหนไปก็ตามไปขอดูสปีดโบ๊ท
คุณบอลก็ให้ดูอธิบายท่าทางให้ทั้งหมดเลย
โทรศัพท์สัมภาษณ์รับสายทุกสาย
ใช่แล้ววันนี้ค่ะคุณบอลก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนในฐานะพยาน
คุณบอลบอกว่าวันนี้เป็นการมาให้ปากคำทั่วไป
แล้วก็ยืนยันอีกทีนึงนะว่าคืนวันเกิดเหตุคือยี่สิบสี่กุมภาเนี่ย
ผมเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากปอตอนสี่ทุ่มครึ่งว่ามีคนตกน้ำ
ทีนี้ผมก็เอาเจสสกีเนี่ยออกไปช่วยหาตอนห้าทุ่ม
ฝั่งของในปอเนี่ยนะเอากลับมาจอดผูกไว้ที่โป๊ะเรือหน้าอู่ช่วงตีหนึ่ง
คุณบอลบอกแบบนี้ว่าพอผมกลับมาจากเอาสปีดโบจากเอาเจสกีไปตามหาเนี่ยนะ
พอกลับมาผมไม่เห็นแล้วว่ามีใครอยู่ที่เรือ
ผมก็เลยเอาเรือนี้ไปเก็บไว้ในอู่
หลังจากที่ผมกลับมาจากค้นหาตอนตีห้า
คุณผู้ชมคุณบอลไปหาถึงตีห้าแล้วไม่เจอใครแล้ว
แล้วเราก็มีการถามด้วยว่าเอ๊ะไอ้เรื่องการทำความสะอาด
เรือมีแม่บงแม่บ้านไปเก็บแก้ววงแก้ววายหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังว่าคุณบอลจะตอบว่ายังไงค่ะ พอเรือเข้ามาเก็บเราได้มีการเช็ดล้าง ไม่มีครับ ถ้ามีการเช็ดล้างคุณไม่เห็นคราบไวน์หรอก มีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดหรือว่ายังไงไหมคะ ไม่มี พี่คะเขาอยู่ถึงกี่โมงคะ เอ่อดูถ้าดูจากกล้องวงจรปิดก็ประมาณก็แยกย้ายกันก็
นี่คือสิ่งที่คุณบอลบอกนะคะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังหน่อยละกัน
ว่าเอ๊ะตอนที่แซน
มีการไลฟ์เมื่อคืนถามเกี่ยวกับเรื่องแก้ววาย
ว่าทำไมมีใบเดียวแล้วมันมีการทำความสะอาดอะไรยังไง
เดี๋ยวแซนจะพูดในไลฟ์ว่ายังไงลองฟังค่ะ

ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่คุณแซนบอกนะคะว่าแบบเออก็อาจจะมีคนมาทำความสะอาดให้
แต่จริงคุณบอลให้สัมภาษณ์นักข่าวนะ
เพราะว่านักข่าวไปสัมภาษณ์ประเด็นนี้ว่าคุณบอล
หลังจากที่เรือขึ้นมาที่อู่จอดเรือในคืนเกิดเหตุแล้ว
มีแม่บ้งแม่บ้านไปทำความสะอาดหรือเปล่า
คุณบอลเจ้าของอู่จอดเรือยืนยันนะไม่มีแม่บ้านไปทำความสะอาดเรือ
ถ้ามีแม่บ้านไปทำหรือว่ามีใครไปทำความสะอาด
มันต้องไม่มีคราบวายเหลือให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณบอลให้สัมภาษณ์กับนักข่าววันนี้
คือไม่ได้ไปยุ่งกับหลักฐานเลยนะครับ ทีนี้ก็ถามว่า
เรื่องของหลักฐานอื่นความผิดปกติอื่นน่ะคุณบอลบอกว่า
เอาจริงผมก็ไม่ได้เห็นนะแล้วปกติที่ผ่านมาเนี่ย
ปอก็จะมาเอาเรือเนี่ยออกล่องอยู่บ่อยก็จะกลับเร็วบ้างกลับช้าบ้าง
ไม่ได้มีอะไรผิดปกติทีนี้ก็เลยถามบอกว่าอ้าวแล้วเพื่อน
เพื่อนอีกห้าคนนี้ล่ะซึ่งคุณบอลก็บอกนะว่า
เพื่อนบนเรือทั้งห้าคนเนี่ยตอนที่บอลออกไปเจอตอนไปช่วยหาเนี่ยนะ
มีแค่ผู้ชายผู้ชายที่พอพูดรู้เรื่อง
แต่ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็คงหมายถึงไม่คุณกติกก็คุณแซน
บอกว่าอยู่ในอาการตกใจพูดจาวกวนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
หลังจากนั้นเนี่ยเวลามันก็เป็นไปตามเหมือนในคลิปเลย
ที่ทุกคนแยกย้ายกลับเกือบตีสองแล้ว
เพราะว่าคุณบอลกลับมาตีห้าไม่มีใครอยู่ที่อู่จอดเรือแล้วนะคะ
เท่ากับตั้งแต่เช้ามาที่พนักงานสอบสวนเรียกให้ปากคำอีก
ก็คือคุณโบทีเคไปแล้วตั้งแต่แปดโมงเช้า
กับนี่แหละฮะคุณบอลธนกฤษเจ้าของอู่จอดเรือนะฮะสองคนแล้วนะวันนี้
พาย้อนกลับไปที่คุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมกันหน่อย
เมื่อเช้าเรานำเสนอไปแล้วนะ
เรื่องเกี่ยวกับประกันอุบัติเหตุที่คุณแตงโมทำไว้หนึ่งล้านบาทนะฮะ
ทีนี้ครับนักข่าวของเราที่โทรไปพูดคุยกับคุณแม่
คือคุณสิริวัณรักษัตริย์คุณตายเนี่ยนะถามคุณแม่
คุณแม่เมื่อวานที่กระติกมาขอขมาคุณแม่
คุณแม่มีความรู้สึกอย่างไร อยากฟังเสียงคุณแม่เองไหม

งั้นฟังเสียงคุณแม่เลยนะครับโดยเฉพาะประเด็นว่า
กระติกเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นเพราะกระติกเนี่ยแบบเสียงดังใส่แม่เลย
แม่หนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูจะไปช่วยเขาได้ยังไงนะฮะ
ฟังเสียงคุณแม่หน่อยให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึก
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะฮะ
คุณแม่หนู ว่ายน้ำเป็นปลาเห็นแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
เห็นเห็นที่เมื่อคืนที่มีคนเอาคลิปมาให้ดู

เอาลูกซ้อนซ้อนหลังด้วยค่ะแล้ว

อมกันค่ะ อะแต่เขาบอกนี่เห็นไหมว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่ายน้ำเป็นปลา
คือโกหกอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ ต่อหน้าสื่อมวลชนนะ ค่ะแล้วก็มัน ไปโยงกับเรื่องเรื่องประกันซึ่งออกมาเมื่อแตงโมเสียชีวิตแล้ว ค่ะ คุณแม่ ค่ะ
ทำไมถึงมีกรรมฐานอันนี้ออกมา อ่า ลองคิดดูอะ อืม

คุณแม่สงสัยว่าอยู่ดีก็มีเรื่องประกันนี้

ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าเขาได้มอบอะไรให้อิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่รู้

โกหกเรื่องว่ายน้ำไม่เก่งแต่มันว่ายน้ำเป็นปลาเลยแม่บอกแบบนี้
ส่วนเรื่องที่มาเถียงแม่ก็ถือว่านิสัยไม่ดีนะ

ก็ทำเป็นนอบน้อมอ่อนโยนพูดจากับแม่นอบน้อมมากไหว้ตลอด
แต่พฤติกรรมเมื่อวานในการนั่งเถียงและก้าวร้าวแบบนี้

เขาก็จะนั่งอยู่ของเขาไม่มาเจาะแจ๊ไม่มาชวนคุยกับแม่หรอก

อาจจะเป็นธาตุแท้ของเขาก็ได้นะครับ

วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
คนเข้าไปดูกันเยอะเลยเอามาเปรียบเทียบเลย
ไหนบอกว่ายน้ำไม่เป็นตอนนี้ถูกลบคลิปออกไปแล้ว